เพราะว่าเรื่องแรกที่อยากจะบอกเนี่ยเมื่อกี้คุณชนะบอกคนจะรักใช่ไหม
อยู่เฉยเขาก็รักค่ะคุณลักขโมยไปเลยค่ะ

ตอนนี้ผู้ประกอบการหวาดภาวะกันไปแล้วนะ
คือเขาประกอบการร้านเช่าจักรยานยนต์ใช่ไหม
แล้วก็มีกลุ่มคนมากันเป็นทีมเลยค่ะ
มาเช่ารถจักรยานยนต์แล้วก็หายไปค่ะ
ดูจากภาพกล้องวงจรปิดนะคะจับภาพของมิจฉาชีพเอาไว้ค่ะ
ภายในโรงแรมแห่งหนึ่งในตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่
หญิงสาวสวมเสื้อส้มคนนี้
อาจจะเห็นหน้าไม่ชัดเพราะว่าคมไฟบางพอดี
แต่เห็นแว๊บรูปภัณฑ์สันธารชัดเจนเลย
อายุ ประมาณ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวจังหวัดภูเก็ต อ๋อเหยียบเบียร์
เธอเข้ามาเปิดห้องพักพร้อมกับเพื่อนร่วมแก๊ง
เป็นชายหญิงรวมทั้งหมดสี่คน

จากนั้นนะคะหญิงสาวคนนี้โทรศัพท์ไปขอเช่ารถจักรยานยนต์
ตั้งอยู่ซอยแปด หมู่ ที่สอง ตำบลอ่าว นางนะคะ เนี่ยเบอร์ใช่ฮั่น มีเลย
โดยให้รถจักรยานยนต์มาหนึ่งคัน
แล้วก็มาส่งที่หน้าโรงแรมในคืนวันที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมา

ก็มีการติดต่อขอเช่าเพิ่มอีกสองคัน

ทางร้านก็เอารถมาส่งให้ที่หน้าโรงแรมเลยค่ะคุณ
แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาที่ต้องนำรถไปคืน

ไม่ไปคืนแล้วก็หายไปทั้งรถ ทั้งคน ยังของ นี่เลยอืม

เจ้าของร้านให้เช่ารถจักรยานยนต์เนี่ย

แจ้งความไปที่สภอ่าวนางเพื่อ
ตามหาตัวหญิงสาวในภาพเนี่ยค่ะ
พร้อมกับชายอีกสองคนที่มารับรถจักรยานยนต์หน้าโรงแรม
แล้วก็เล่าบอกว่ารถทั้งสามคันที่หายไป
สภาพใหม่ป้ายแดงสองคัน

ไปฟังเสียงจากเจ้าของร้านผู้เสียหายกันค่ะ เป็นแก๊งเป็นเป็นทีมอะค่ะ แล้วก็ให้พวกเด็กๆที่อายุยังน้อยๆอยู่ไปตะเวนเช่า โทรมาบอกว่า
เพื่อนมาแล้วก็ไม่ได้เช่าแล้วหายไปเลยประมาณว่ายังติดต่อได้โทรก็ยังรับอยู่คือยังคุยได้ปกติยังมีที่อยู่ชัดเจนมีโรงแรมอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะเพราะว่าเข้าไป ขอที่พักในโรงแรม
ว่าคุณจะต้องมีรายละเอียดเรื่องของชื่อเบอร์โทรศัพท์อะไรต่างแบบนี้
แต่ทั้งนี้นะเจ้าของร้านเนี่ยเขาถ่ายรูปของหญิงสาวคนนี้
พร้อมกับผู้ร่วมขบวนการหลังจากที่นำรถไปส่งเอาไว้ด้วย
ผู้หญิงคนนี้อายุประมาณยี่สิบสามปีใช่ไหมคะ
ส่วนผู้ชายที่บอกเนี่ยยังเป็นเยาวชนนะคะ
เขาบอกว่าดูแล้วเนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
แล้วหลังจากที่มีการมาตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ทะเบียนผู้เข้าพัก
ก็พบว่าผู้ที่มาเปิดห้องในวันดังกล่าวเนี่ย
เป็นชื่อของผู้มาเช่ารถตามบัตรประชาชนจริงคือตรงกันเลยค่ะ
เวลาจะเช่ารถเราก็ต้องเหมือนให้ชื่อพร้อมกับบัตรประชาชนด้วยคุณนึกออกไหม
แล้วก่อนหน้านั้นมีรถเก๋งสีน้ำเงินคันหนึ่ง
นำกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้มาส่งไว้ที่หน้าโรงแรมค่ะคุณ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขามีการตรวจสอบบัตรประชาชนที่ใช้ในการเช่ารถสามคนใช่ไหม
พบว่าทั้งหมดเนี่ยจะมีการตระเวนก่อเหตุในย่านแหล่งท่องเที่ยวหลายพื้นที่
โดยเช่ารถแล้วนำรถไปขายหรือนำไปจำนำเพื่อเอาเงินแต่ไม่ไปถ่ายถอนรถคืนนะคะ
เบื้องต้นนะคะตำรวจสอบประวัติแล้วก็พบว่าทั้งสามคนมีคดี
มีคดียักยอกทรัพย์จากพื้นที่จังหวัดภูเก็ตหลายคดีด้วยกัน
ตอนนี้ก็กำลังประสานให้พนักงานสอบสวนเร่งขอหมายจับ
เพื่อจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะอันนี้เรียกเลยว่าเป็นมิจฉาชีพ
เพราะว่าตั้งใจแล้วก็จงใจเพื่อที่จะมาขโมยเลยค่ะ
มีการติดต่อขอเช่าห้องพักทำกันเป็นขบวนการมีรถกระบะมาส่ง
นี่ต้องฝากเตือนนะเพราะหลายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวใช่ไหมไปก่อเหตุที่ภูเก็ต
นี่ล่าสุดมาที่กระบี่ หลายๆพื้นที่ต้องระวังด้วยนะ กระบี่แล้ว